ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้นะคะมุมหนึ่งก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ว่าจะไปทำธุรกรรมทางการเงินอะไร
โดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินชาปนกิจศพเนี่ย
ดูให้ดีว่าใครเป็นคนจ่ายแล้วคนที่รับผลประโยชน์เป็นใคร

เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยก่อนหน้านี้มีคนไปพบ
ศพชายเร่ร่อนนอนตายปริศนาอยู่ที่สะพานข้ามแม่น้ำแม่ปิง
แล้วตำรวจไปตามจับกลุ่มตัวผู้หญิงคนหนึ่งได้ชื่อว่านางบัวลอย
บัวลอยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเห็นบอกว่าเป็นคนจ้างสับปะเหลอให้ฆ่าผู้ชายคนนี้
เพื่อหวังฮุบเงินชาปนกิจศพ
แต่ไม่ใช่ศพนี้ศพแรกนะ
พอไปตรวจสอบเชิงลึกคุณขาวีรกรรมสุดแสบมาก
ล่าสุดมีคนออกมาแฉวีรกรรมของนางบัวรอยนะคะ
บอกว่าเคยทำแบบนี้กับคนอื่นมาแล้ว
หลายรายไม่เว้นแม้แต่ญาติของตัวเอง
จ้างสับปะเหลอไปวางยาฆ่าเพื่อหวังเงินชาปนกิจเหมือนกัน
เหมือนกันคุณผู้ชมแล้วลักษณะแบบนี้พฤติกรรมแบบนี้คล้ายกันเลยค่ะ
หกคนที่ตายแบบคือหาสาเหตุไม่ได้เนี่ย

หกคนนั้นมาเอาล่าสุดก่อนค่ะ
ล่าสุดเป็นศพของนายอนันต์พวงทองมาร
อายุห้าสิบแปดปีเป็นชายเร่ร่อนนะคะ
นายอนันต์เนี่ยอาศัยอยู่ใต้สะพานข้ามแม่น้ำแม่ปิงอำเภอแม่ริมค่ะ
อันนันต์ถูกฆ่าปริศนาเมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ต่อมาตำรวจไปตามแกะรอยจนสามารถจับกลุ่มคนก่อเหตุได้สองคน
คนแรกชื่อว่านางบัวลอยทะลาอายุหกสิบเอ็ดปีคนนี้เป็นคนจ้างหวานฆ่า
คนที่สองนายปั่นแก้วขันแก้วอายุสี่สิบแปดปีคนนี้เป็นสับปะเรอที่บัวลอย
ไปจ้างวานให้มาฆ่านายอนันต์ค่ะ ทีนี้ตำรวจสอบปากคำนางบัวลอยนะคะ ครับ
ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้จ้างนายปั่นแก้วไปฆ่านายอนันต์
แค่ส่งไปสั่งสอนนายอนันต์ที่นายอนันต์เนี่ยไปนินทาตัวเองกับชาวบ้าน
ว่าตัวนายอนันต์เป็นกิ๊กกับนางบัวลอยมีความสัมพันธ์กันเชิงชู้สาวมานานแล้ว
ทำให้นางบัวลอยเนี่ยต้องอับอายขายขี้หน้าแล้วนางบัวลอยบอกว่าไม่คิดว่านายปั่นแก้วก็คือสับปะเรอเนี่ย
จะเอาถึงขั้นว่านายอนันต์เสียชีวิตแต่ตำรวจไม่เชื่อค่ะ
ตำรวจพยายามรวบรวมพยานหลักฐานนะคะจนสืบรู้ว่านางบัวลอยเนี่ยแหละ
เป็นคนว่าจ้างนายปั่นแก้วก็คือสัปเหร่อสี่หมื่นบาทไปฆ่านายอนันต์เพราะหวังฮุบเงินชาปนกิจศพ
จำนวนสองแสนบาทของนายอนันต์ พฤติกรรมของนางบัวลอยเป็นยังไงคุณผู้ชมน่าสนใจมาก
นางบัวลอยเนี่ยได้วางแผนฆ่าและฮุบเงิน ชาปนกิจของนายอนันต์มาแล้ว
เมื่อสามปีที่แล้วนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะความพยายามที่จะฆ่าแล้วฮุบเงินฌาปนกิจศพ

คือต้องบอกว่าทำเป็นอาชีพทำเป็นอาชีพเลย
ปีก่อนก็พยายามวางแผนฆ่าแบบนี้ค่ะ
นางบัวลอยติดต่อกับอดีตเมียของนายอนันต์

บอกว่าขอร่วมส่งเงินค่าชาปนกิจศพของนายอนันต์ด้วย

คือใครจะสมัครกี่สมาคมก็แล้วแต่
แต่ว่าต้องส่งต่อเดือนเท่าไหร่ก็ว่ากันไป
สำหรับนายอนันต์เนี่ยบัวลอยช่วยส่งสองที่

ให้เหตุผลบอกว่าสงสารเมียอนันต์
เพราะเมียอนันต์มีรายรับไม่พอกับรายจ่าย
ต้องส่งสองที่เดือนละเจ็ดร้อยหนักเกินไป

ใช่คิดไปไกลมากเดี๋ยวฉันส่งให้เองเจ็ดร้อยบาทต่อเดือนนะคะ
ทีนี้หลังจากที่นายอนันต์เสียชีวิตค่ะ
เขาบอกว่ากลัวว่าเดี๋ยวเงินค่าทำศพไม่พอนะคะ
แต่พอไปตรวจสอบกลับพบว่า
ในสมาคมนั้นน่ะแสบมาก
ที่เขาส่งชื่อส่งเงินค่าชาปนกิจศพให้อนันต์เนี่ย
แล้วบอกเมียว่าหวังดีเนี่ยนะคะ
คุณรู้ไหมว่าเขาระบุชื่อใครเป็นผู้รับผลประโยชน์

บัวลอยส่งเงินเองระบุชื่อเอง
เป็นคนรับผลประโยชน์ ใช่นอกจากนี้สอง สืบได้ไม่ยาก
เนี่ย ไปเข้าในสมาคมชาปนกิจศพแล้วก็ส่งเงินค่าชาปนกิจแบบนี้ระบุชื่อตัวเองเป็นคนรับ
ผลประโยชน์เช่นเดียวกันแล้วจู่คนเหล่านั้นก็เสียชีวิตอย่างปริศนา
คือพฤติกรรมพฤติการคล้ายกันเลยอะค่ะนะฮะ
ทีนี้เราไปถามผู้ใหญ่บ้านซางค่ะคุณกุศลคำใสบอกว่า
ชาปนกิจสถานที่นางบัวลอยนำชื่อไปใส่เนี่ยนะคะ
แล้วใส่ชื่อตัวเองเข้าไปเป็นคนรับผลประโยชน์มีหลายแห่ง
ทำมาแล้วเป็นสิบสิบปีคือต้องบอกว่าทำเป็นอาชีพอะค่ะ
นี่นะคะเราไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเท่าที่รู้เนี่ยมีคนที่นางบัวลอยเอาชื่อไปเข้าชาปนกิจ
แล้วก็เสียชีวิตแบบปริศนาหกคนด้วยกัน
แล้วแต่ละคนคือตายแปลกทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณผู้ชมเคสนี้น่าสนใจมากนะคะดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ
โดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านตามต่างจังหวัดนะคะ
เสียชีวิตเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบอยู่นายคำล่าเนี่ยนายล่าเนี่ยก็ไหลตาย
แต่ใบหน้าเนี่ยบวมมีคราบเหงื่อตรงจมูกคาดว่า
จริงแล้วนายล่าเนี่ยถูกวางยาถูกวางยาแล้วก็เสียชีวิต
ค่ะ คนที่สองที่เสียชีวิตไปนะคะ นี่ค่ะนายอุทิศ กลั่นกล้า
เสียชีวิตเมื่อเดือนมิถุนายนปีนี้ค่ะถูกวางยานอนน้ำลาย
ฟูมปากปากดำตัวคล้ำนะคะ คนที่สามนายยงเสียชีวิตเมื่อ
ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สาเหตุจากโรคประจำตัว คนที่สี่ชื่อว่านาง
น้อยเสียชีวิตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คนนี้จู่ๆก็นอนตายเฉยๆไม่ทราบ
สาเหตุนะคะ คนต่อมาคนที่ห้านายจำรัดแสนคำคนนี้ค่ะคุณผู้ชมนางบัวลอยเอายาแคปซูล
ที่แก้อำมพลึกอำมพาตให้กินแล้วก็บอกว่ายาเนี่ยเป็นยาสมุนไพรมาจากญี่ปุ่นแต่ปรากฏว่าพอนายจำรัดกินเข้าไปแล้วอาการทรุดหนักค่ะ
หายใจไม่ออกโชคดีลูกสาวมาเจอก่อน
แล้วก็พาไปหาหมอได้ทันนะคะ

เป็นผู้ชายไม่ทราบชื่อเสียชีวิตเมื่อปี๒๕๖
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากอยากจะมาเป็นมิตรนะฮะ
โดยการเสนอตัวนะไปจ่ายค่าชาปนกิจศพตามสมาคมต่างๆให้กับกลุ่มคนเหล่านี้แล้วก็ทำ
ติกรรมแปลกใส่ชื่อตัวเองเป็นคนรับผลประโยชน์
เจ้าเพื่อนยากคือคบยากค่ะ

นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมมีสอง
เขามีผัวสองคนนะคะมีสามีสองคน
สามีสองคนของนางบัวลอยเองก็ถูกวางยา

แล้วเอาเงินชาปนกิจด้วยเหมือนกันค่ะ
สามีตัวเองเนี่ยนะ ใช่ ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่บ้านบ้านซางเล่าต่อบอกว่าหลังจากที่ทุกคนได้เรียนรู้
สวนหรือว่ามันเป็นเรื่องจริงเนี่ย เป็นเรื่องจริงพี่เบิร์ต